ไปดูความคืบหน้าคดีฆาตกรรมโหดนะฮะซึ่งไปไปมามาเนี่ย
ผู้ต้องหาเนี่ยร่วมสิบคนค่ะนะครับคดีที่ผู้ชายคนหนึ่ง
อายุสามสิบสามปีเป็นพนักงานคลังสินค้าของสถานีอ่าสถานีส่งน้ำสุวรรณภูมิอ่า
เขาก็ มีภรรยาแล้วล่ะนะ มีลูกเล็กสามเดือนเนี่ย
แต่ไปคุยกับผู้หญิงคนหนึ่งแล้วแฟนของผู้หญิงคนนี้เขาจับได้
ก็เลยให้ผู้หญิงคนนี้แชทแล้วก็ล่อลวงมา เหมือนเป็นนกต่อ
ถูกต้องก็มาที่บ้านของฝ่ายหญิงในพื้นที่สมุทรปราการ
ซ้อมเขาซะจนเขาตาย เอาศพไปทิ้งในพื้นที่สมุทรปราการนะฮะ
ท้องที่ของสพบางสาวทงแต่พอตำรวจอ่า
เขาได้รับแจ้งเรื่องคนหายแล้วไปตามจนเจอรถจักรยานยนต์
ไอ้คนร้ายกลุ่มเนี้ยมันก็อำพลางศพทันที
ด้วยการเอาศพไปขุดฝังในพื้นที่นู่นฉะเชิงเซาอืม
ร่วมกันทำเป็นขบวนการหลายคนเลยนะคะ โอ้โหนะฮะ
ที่สุดแล้วเมื่อวานนี้เจ้าหน้าที่ก็สามารถตามไปตรวจสอบจนไปขุด
ศพของผู้ชายคนนี้ขึ้นมาได้ อืม
เพราะว่าผู้หญิงที่เป็นนางนกต่อเนี่ยเข้ามามอบตัว ใช่ค่ะ
แล้วก็สาธยายถึงพฤติกรรม ที่ผู้ชายคนนี้ถูกซ้อมจนเสียชีวิต
ถูกเอาศพไปทิ้งนะตัวเธอเองก็ถูกกระทำอะไรยังไงบ้าง
มีกี่คนกี่คนแบ่งหน้าที่กันทำงานยังไงโอ้โหต้องบอกว่า
คือนอกจากจะโหดเยี่ยมแล้วเนี่ยไม่น่าเชื่อว่า
ไอ้คนที่ถูกสั่งให้ทำมันจะทำอะ ค่ะ บอกว่ากลัว
กลัวคนสั่งอะ นั่นน่ะสิ คือเจ็ดแปดคนเนี่ยนะ
ถ้าไม่ยอมแล้วร่วมกันซ้อมไอ้นั่นคนเดียวเนี่ยเผลอไอ้นั่นมันตายก่อน
ค่ะแต่นี่ยอมทำหมดเลยนะ ทั้งซ้อมเขาจนน่วมจนเขาตาย
เอาศพไปทิ้งเอาศพไปขุดไปฝังนี่มัน บอกเป็นลูกพี่ลูกน้องกัน
ไม่น่าเชื่ออืมคดีนี้นะครับภาพที่ท่านเห็นคือภาพที่เจ้าหน้าที่
ไปขุดร่างของนายชัยประสิทธิ์บุญเลิศหรือว่านายตั้มอายุสามสิบสามปี
พนักงานคลังสินค้าสถานีส่งน้ำสุวรรณภูมิขึ้นมานะครับ
หลังจากที่ถูกคนร้ายฆ่าแล้วก็อำพลางคดีด้วยการเอาศพมาฝังดิน
ที่ป่าหลังโรงเรียนวัดต้นหมันหมู่สามตำบลคลองบ้านโพอำเภอบ้านโพ
จังหวัดฉะเชิงเศร้านะฮะก็มีทางครอบครัวของผู้ตายนะครับ
ซึ่งก็มีภรรยาด้วยนะครับที่อุ้มลูกวัยสามเดือน มา ดูที่เกิดเหตุ
อืมพอเห็นศพนี่ก็ร้องไห้โฮเลยนะครับภรรยาชื่อนางสุริญญาคล้องรอด
อายุเพิ่งยี่สิบเอ็ดปีเท่านั้นมีลูกสามเดือนนะครับ
ก่อนหน้านี้ก็คือนางสุริญญาภรรยาของผู้ตายเนี่ยไปแจ้งความไว้ที่สพบังเสาทง
จังหวัดสมุทรปราการบอกว่านายชัยประสิทธิ์สามีหายตัวไปตั้งแต่สองกุมภาพันธ์
แล้วตำรวจก็ตามตรวจสอบจนไปเจอรถจักรยานยนต์ของผู้ตาย
ทิ้งไว้ในป่าย่าบริเวณใกล้วัดบัวโรยอำเภอบางสาวทงจังหวัดสมุทรปราการ
และมีหลักฐานสำคัญก็คือโทรศัพท์มือถือของผู้ตาย
พอเอามาตรวจสอบเนี่ยพบว่าโทรศัพท์มือถือผู้ตาย
มีการแชท ติดต่อพูดคุยกับนางสาวแปรทิพย์โลกรัก
ที่สุดแล้วนางสาวปลา ยอมมามอบตัวกับตำรวจสพบังเสาทงที่สมุทรปราการนะฮะ
แล้วก็บอกว่าเนี่ยเหตุการณ์เป็นอย่างนี้นี่นางสาวปลานะฮะ
หลังจากถูกซ้อมจนเสียชีวิตแล้วตำรวจเจอจักรยานยนต์
เขาก็เอาศพไปฝังกันที่แถวฉะเชิงเซาตำรวจก็เลยตามไปขุด
จนเจอศพเนี่ยแหละครับ ตำรวจก็พาตัวไปพาไปชี้จุดฝังศพ
ขณะที่ชี้จุดฝังศพครอบครัวผู้ตายก็ตะโกนด่าทอนางสาวปลา
ค่ะ เกี่ยวกับความโหดเยี่ยมที่เกิดขึ้นเจ้าหน้าที่ก็ต้องกันตัวไป
เซาจุดที่ฝังศพกับสพบางเสาทงสมุทรปราการจุดที่ซ้อมเขาแล้ว
ศพไปทิ้งตอนแรกนางสาวปลาหนึ่งในผู้ต้องหาให้การว่า
ก่อนหน้านี้ตัวเองทำงานบริษัทเดียวกับผู้ตาย ก็คบหากันคบหากันได้ไม่นานหรอก
พอทราบว่าผู้ตายมีครอบครัวแล้วก็แยกทางกัน ส่วนตัวเองก็ลาออกจากงาน
ซึ่งอยู่ที่ชุมชนหลังวัดมงคลนิมิตรตำบลบางสาวทงอำเภอบางสาวทง
จังหวัดสมุทรปราการเมื่อสองกุมภาพันธ์ตอนสิบแปดนาฬิกา
แล้วหลังจากนั้นเนี่ยโอ้โหปลาก็เล่าให้ฟังเลยเป็นฉากฉากเกี่ยวกับพฤติกรรมในการก่อเหตุ
ปลานี่เล่าอย่างละเอียดเลยนะคะเพราะว่าเป็นคนไปมอบตัว
ตามคำให้การของนางสาวปลานี่แหละค่ะเขาเล่าให้ฟังแบบนี้นะคะ
คือหลังจากผู้ตายเลิกงาน ขี่รถจักรยานยนต์มาหานางสาวปลา
ตอนนั้นนายโอก็อยู่ในบ้านนะคะ พอผู้ตายไปถึงนางสาวปลาก็เรียกให้ผู้ตายเข้าบ้าน
พอผู้ตายเข้าไปในบ้านนายโอแฟนนุ่มของนางสาวปลาก็เข้าไปถามผู้ตายเลยว่ามาทำอะไร
แล้วอาศัยจังหวะผู้ตายเผลอเตะเข้าไปที่ข้อพับขาจนผู้ตายล้มทั้งยืน
แล้วหลังจากนั้นค่ะเตะเข้าไปที่ใบหน้า เตะเข้าไปที่ลำตัวอีกหลายครั้ง
ผู้ตายเขากระอักเลือดแล้วเอ่ยปากร้องขอชีวิตนะคะ โอ้โห
ตัวนางสาวปลาบอกว่าตอนนั้นเนี่ยไม่กล้าห้าม
แค่ยืนดูไม่กล้าห้ามไม่กล้าช่วยไม่กล้าทำอะไรเลย
ครับเพราะกลัวในโอค่ะกลัวว่านายโอจะมาทำร้ายตัวเองด้วย
อืม แล้วพอในโอเตะจนหนำใจเนี่ยนะเตะกระทืบอยู่เป็นสิบนาทีอะค่ะ
ครับ นายโอก็โทรศัพท์ไปตามนายถนอมศักดิ์ศรีสละหรือต้อม
อายุยี่สิบเอ็ดปีเป็นลูกน้องคนสนิท ให้มาช่วยเอาเชือกมัดมือผู้ตาย
ไพ่หลังแล้วก็ขังผู้ตายเอาไว้ในห้อง ให้ในต้อมเฝ้าดู
ไม่ให้ผู้ตายหลบหนีในต้อมก็ทำตามทุกอย่าง
ซึ่งตอนนั้นเขายังไม่ตาย ยังไม่ตายค่ะต่อมานะคะ
นายโอก็ออกไปข้างนอกแล้วก็ย้อนกลับไปอีกนะคะ
ตอนสามทุ่มไปซ้อมซ้ำอีก ไปซ้อมซ้ำอีกหลายครั้งจนหมดสติ โอ้โห
แล้วไม่พอนายโอตามพวกมาเพิ่มค่ะ โทรตามนายวิสรุตหีบเงินหรืออูอายุยี่สิบแปดปี ครับ
นายกิติพงศ์จงเจริญพิสารหรือเป้อายุยี่สิบสี่ปีให้มาช่วย
เอาผ้าห่มห่อร่างผู้ตายซึ่งตอนนั้นยังไม่ตายนะคะอืม
แต่เอาผ้ามาห่อร่างเอาไว้แล้วอะตอนนั้นนายชัยประสิทธิ์ยังมีชีวิตอยู่
แต่หายใจโรยรินแล้วอะครับ นายโอติดต่อเช่ารถกระบะเป็นรถกระบะแบบทึบอะนะคะ
จากในแอป แต่ในแอปเมาก็เลยให้ในโอขับรถไปเอง อืม
ก็เอารถกระบะมาบรรทุกรถจักรยานยนต์และบรรทุกร่างของนายชัยประสิทธิ์
ซึ่งนายชัยประสิทธิ์ยังไม่ตายนะคะตอนนั้นน่ะ ยังหายใจอยู่
แต่เขาไม่ได้สติแล้วเขาสลบไปแล้ว เขาขี่มอเตอร์ไซค์มา
ก็เลยเอามอเตอร์ไซค์ เข้าไปด้วย อืม เอา มอเตอร์ไซค์ขึ้นรถไปด้วย
นายโอขับกระบะคันนี้ไปในซอยวัดบัวโรยอำเภอบางเสาทงค่ะ
ซึ่งตรงนี้เป็นทางเปลี่ยวนะคะป่าย่ารกทึบเลยทีเดียว
ก็เอารถจักรยานยนต์เนี่ยไปทิ้งเอาไว้ข้างทาง
ส่วนร่างของนายชัยประสิทธิ์แยกไปทิ้งอีกจุดหนึ่งห่างจากจุดที่ทิ้งรถจักรยานยนต์ไปประมาณสองร้อยเมตรค่ะ
แต่พอเช้าวันรุ่งขึ้นเห็นข่าวในเฟซบุ๊คว่าตำรวจไปเจอรถจักรยานยนต์ที่ทิ้งไว้
ค่ะครับนายโอก็เลยกลัวว่าจะพบร่างของนายชัยประสิทธิ์
ก็เลยโทรศัพท์ให้นายธินกรสุขเจริญหรือเก่งอายุสี่สิบเอ็ดปีและนายจักริดน้อยสวัสดิ์หรือบาสอายุสิบเก้าปี
ขนย้ายศพของนายชัยประสิทธิ์จากจุดเดิมเอาขึ้นรถเก๋งเอาไปทิ้งที่ป่าหลังโรงเรียน
วัดต้นหมันอำเภอบ้านโพจังหวัดฉะเชิงเศร้า ในเก๋งกับในบาส อืม
ก็เนี่ยขุดหลุมเตรียมเอาไว้เลยแล้วก็ฝังกลบเลยแบบเนี้ย
แล้วก็พากันหลบหนีดูสิ เออมันก็ยอมทำตามทุกคนเชื่อฟังคำสั่งของนายโอกันหมด

ทั้งที่รู้ว่าคือการฆ่าคนตายแล้วก็อำพลางศพ
จริงแล้วไม่รู้ว่าเขาเสียชีวิตตอนไหน
ตอนขนเขาขึ้นรถตอนอะไรตอนเอาผ้าไปห่อเขาเนี่ย
เขายังไม่ตายยังหายใจรวยรินอยู่เลย

นะคะ ยืนอยู่พี่โอเตะทีแรกเลยที่ขาเตะทีเดียวพับเลย
เตะเดียวพับเลยเตะที่ขาล้มก่อนแล้วก็เตะซ้ำอีก
แล้วก็ถามต่อ ถามต่อ ถามว่ามามาจะมาจะมารับมาไปไหน จะมารับหนูมาไปไหน ฮะ ถามว่า อืม
เขาก็ตอบว่าผมจะมารับไปคุยเรื่องงานพี่ไม่มีอะไร
ผมกับน้องรู้จักกันที่ทำงานเห็นน้องเขาไม่มีงานทำอยู่ตอนนี้
จะมาอะไรจะมารับไปคุยเรื่องสมัครงาน
แต่คือมันไม่ใช่กับที่พี่ตั้มเขาไปคุยกับเพื่อนเขาไว้
เขาไปคุยกับเพื่อนเขาทำนองว่าเดี๋ยวจะรับหนูพาหนูไปหา

พี่โยก็ถามว่าอะไรอะมึงคุยมึงมึงคุยกับกูเอ้ยไม่ใช่มึงมึงคุยกับกูเนี่ยมึงที่
ในแชทเนี่ยมึงรู้ไหมเนี่ยว่ามึงคุยกับใคร
มึงคุยกับกูนะมึงไม่ได้คุยกับไอ้ปลา
เนี่ยค่ะนางสาวปลาก็บอกอีกว่าหลังก่อเหตุ
นโอก็พาหนีไปนะคะ ไปเช่าบ้านอยู่ที่จังหวัดปราจีนบุรี ครับ
อยู่ได้สักประมาณสิบวันแล้วก็หนีต่อ
ไปจังหวัดอำนาจเจริญใช้รถเก๋งของนางสาวมด
ซึ่งเป็นน้องสาวของนายโอในการเดินทาง
มาเกี่ยวอีกคนนึงแล้ว โอ้โห มาอีก
แต่ระหว่างหลบหนี นางสาวปลาบอกว่า
เธอก็ถูกในโอแฟนนุ่มทำร้าย ทุกวัน
เช้ากลางวันเย็นทำอะไรก็ไม่ถูกใจไปหมด
นางสาวปลาเลยบอกทนไม่ไหวหนีจากนายโอแฟนนุ่ม
ก็เลยมามอบตัวกับตำรวจ เพราะกลัวว่าจะไม่ปลอดภัยมามอบตัว
แล้วก็เล่าพฤติการทุกอย่างแบบละเอียดแบบนี้ค่ะ
เมื่อคืนที่ผ่านมานะคะตำรวจชุดสืบสวนสพบางเสาทง
จับกลุ่มผู้ร่วมก่อเหตุได้อีกสี่คนนะคะ
เป้คนนี้ทำหน้าที่ห่อร่างแล้วก็ยกขึ้นรถกระบะ
ในบาส คนนี้ทำหน้าที่หาที่ฝังศพขุดหลุมย้ายศพไปฝัง
ในอูคนนี้ก็ทำหน้าที่หอร่างผู้เสียชีวิตแล้วก็ยกขึ้นรถกระบะ
ในเก่ง ทำหน้าที่หาที่ฝังศพขุดหลุมเอาศพไปฝัง
ในเก่งยอมรับว่าที่ทำไปเพราะกลัวในโอ
เป็นเพื่อนรุ่นน้องเป็นคนโมโหร้าย
หลังก่อเหตุเก็บตัวไม่ไปไหนกลัวถูกจับดำเนินคดี
เรามีเสียงของในเก่งหนึ่งในผู้ต้องหานะคะ ขุดลึกไหมก็ประมาณเอวได้
กับบาส ขุดเสร็จแล้ว ขุดเสร็จแล้วสักพักหนึ่งโอก็ขับรถมารับ มารับไปไหนต่อ
เขาให้ผมกับบาทนะครับเป็นคนทำ ครับผม เป็นคนยก
ครับผมผมก็มันขยะแขยงตัวเองไม่กล้าออกไปไหนครับ
ก็ต้องอยู่แต่แถวในบ้านครับ
กลัวไหม กลัวสิครับ กลัวมากเลยครับ
กลัวทั้งเรื่องกฎหมายกลัวทั้งเรื่องผีเรื่องวิญญาณครับ อืม
ทุกคนกลัวในโอกันหมดเลยยอมทำตามทุกอย่าง
แต่ตอนนี้มากลัวกฎหมายกลัวนู่นนี่นั่น
แต่เมื่อก่อนไม่กลัวกฎหมายแต่กลัว
โอ้โหไม่น่าเชื่อนะว่าคนเจ็ดแปดคนจะจะกลัวคนคนเดียว
ถึงขั้นยอมฆ่าคนยอมอำพลางศพของคนนะ
สำหรับผู้ต้องหาในคดีนี้ตำรวจออกหมายจับแล้วแปดคนนะครับท่านผู้ชมครับ
ก็มีนางสาวแปรทิพย์โลกรักหรือปลาอันนี้เข้ามอบตัวแล้วนะครับ
แล้วก็ที่ถูกจับกลุ่มได้ก็คือนายกิติพงศ์จงเจริญพิสารหรือในเป้
นายจักริดน้อยสวัสดิ์หรือในบาสนายธินกรสุขเจริญหรือในเก่ง
นายวิสรุธหีบเงินหรือนายอู ส่วนคนที่ยังหลบหนีอยู่นะครับ
มีนายสมศักดิ์เล็ดลอดหรือนายโออันนี้คนสำคัญเลยนะฮะ
ทั้งฆ่าเขาซ้อมเขาแล้วก็บงการนะครับนายถนอมศักดิ์ดีสละหรือว่านายต้อม
นี่เป็นคนมัดมือผู้ตายนะฮะตอนที่ถูกซ้อมใหม่นะครับ
แล้วก็มีนางสาวปิยพรเล็ดลอดหรือว่ามดน้องสาวนายโอ
ที่ให้รถแล้วก็ช่วยพาหลบหนีนี่อันนี้โดนออกหมายจับด้วยนะครับ
พันธุ์ตำรวจเอกวิชิตบุญชินวุฒิกุลรองผู้บังคับการ
ตำรวจภูทรจังหวัดสมุทรปราการซึ่งเป็นหัวหน้าชุดสืบสวนคดีนี้บอกว่า
ขณะนี้สามารถติดตามตัวผู้ต้องหาได้แล้วบางส่วน
ซึ่งให้ปากคำที่เป็นประโยชน์ต่อรูปคดีปมสังหารมาจากเรื่องชู้สาว
ส่วนคนร้ายที่หลบหนีหากมีอาวุธปืนก็ขอให้มอบตัวเข้าสู่กระบวนการตามกฎหมาย
ถ้ายังหลบหนีอยู่แล้วเจ้าหน้าที่เจอแล้วมีการต่อสู้ขัดขืน
ก็ต้องใช้มาตรการในการจับกลุ่มตามขั้นตอน
จากการตรวจสอบประวัติของนายโอนะครับตำรวจบอกว่า
พบว่าเป็นนักค้ายาเสพติดรายใหญ่ในพื้นที่ค้ายาเสพติดมานานเกือบสิบปี
เข้าออกคุกมาแล้วหลายครั้งข้อหายาเสพติดล้วน
แล้วก็มักจะพกพาอาวุธปืนติดตัวตลอดเวลาการก่อเหตุครั้งนี้
ผู้ร่วมขบวนการส่วนใหญ่ก็คือลูกสมุนของนายโอ ผู้ร่วมแก๊งยาเสพติด
ก็นั่นแหละถึงกลัวกันจังนะ ขณะที่ทางฝั่งของผู้ตายนะครับ
วันนี้นายมานพบุญเลิศอายุห้าสิบหกปีเป็นบีดานะครับ
แล้วก็นางสาวสุริญญาภรรยาของนายชัยประสิทธิ์ผู้ตาย
ก็มาให้ปากคำเพิ่มเติมกับตำรวจสพบางสาวทง
นายมานพบอกว่าเรื่องนี้มีหลายประเด็นนะหนึ่งก็คือลูกชายเนี่ยถูกหลอกไปฆ่า
แล้วอำพลางศพเคลื่อนย้ายศพถึงสองจุดเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นถือว่าโหดร้ายเกินไป
ซึ่งครอบครัวและญาติญาติทำใจไม่ได้อยากให้เจ้าหน้าที่ดำเนินคดีกับผู้ต้องหาให้ถึงที่สุด
อยากให้ผู้ร่วมก่อเหตุที่ยังหลบหนีมามอบตัวให้หมด คือในส่วนของครอบครัว ก็ ไม่ติดใจอะไรนะ
เพราะว่ามันเกิดขึ้นแล้วแต่อยากให้คนที่กระทำผิดเนี่ย
ออกมารับผิดชอบและรับกรรมตามที่ก่อขึ้น
ที่เอารถไปทิ้งแล้วก็

ความผิดมันก็เลยไปเอาศพ มา มาทิ้งอีกที่
ส่วนภรรยาของผู้ตายนะฮะที่ไปแจ้งความกับตำรวจว่าผู้ตายหายไปตั้งแต่สองกุมภา ค่ะ
บอกว่าวันแรกเนี่ยทีแรกก็เห็น เรื่องแชทที่สามีคุยกับผู้หญิงชื่อปลาก่อน
ตอนนั้นก็แค้นมากว่าทำไมต้องหนีเราไปแบบนี้
ทีแรกคิดว่าหนีไปหาผู้หญิง
เพราะข้อความในแชทเนี่ยเหมือนว่าจะพาหนีไปด้วยกัน
แล้วก็จะปล่อยเราเนี่ยเลี้ยงลูกคนเดียว
แต่สุดท้ายพอมารู้ว่าสามีถูกหลอก
ถูกนางนกต่อแชทหลอกลวงให้ไปเนี่ยนะครับ
แล้วก็โดนทำร้ายโดนซ้อมถึงขั้นร้องขอชีวิต

แล้วก็อยากให้นายโอตัวการใหญ่กับพวกที่ยังเหลือมามอบตัว
วันแรกที่เราเห็นแชทนะคะแชทที่คุยกันกับ คนชื่อปาเนี่ย
แค้นว่าทำไมถึงต้องหนีเราไปแบบนี้
เพราะว่าแชทมันเหมือนแบบว่าจะพากันหนีอย่างนี้ค่ะ

เราแบบปล่อยให้เราทิ้งลูก
ทิ้งเราเลี้ยงลูกไว้อย่างนี้สองคนเหรอ
พอสุดท้ายวันที่สามมันรู้

เพราะ เพราะว่าเขา

โดนตีแบบจนร้องขอชีวิตเหมือนที่พี่บอกอะ
มันร้องไม่ออกพี่ มันร้องไม่ออกจริง

ว่าทำไมถึงทำกันอย่างนี้
สำหรับศพของผู้เสียชีวิตตอนนี้
เจ้าหน้าที่ส่งไปชนะสูตรที่สถาบันนิติเวศ

ระบุว่าสาเหตุการเสียชีวิตเกิดจาก

แล้วก็มีซี่โครงหักสามซี่

ขณะนี้ญาติก็กำลังดำเนินการเรื่องเอกสาร

ที่วัดบางฉลงนอกอำเภอบางพลี
จังหวัดสมุทรปราการนะฮะ

รายสำคัญที่ยังหลบหนีอยู่นะครับ